วันนี้นะครับประมาณบ่ายสองมีเหตุระทึกเกิดขึ้นที่ป้ายรถเมย์หน้าสวนจตุจักรนะครับ
นี่ฮะ ชายชาวเยอรมนีคนนี้นะครับอายุหกสิบสามปีถูกแทงด้วยมีดเข้าที่บริเวณข้างลำคอด้านขวานะครับ
บาดแผลนี่ก็ยาวประมาณสามเซนติเมตรลึกถึงชั้นไขมันนะฮะก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
แล้วก็กำลังรอเรียกรถแท็กซี่อยู่นะครับจะเดินทางต่อ
ระหว่างนั้นคนก่อเหตุเนี่ยก็เดินเข้ามาหาแล้วก็ใช้มีดแทงเข้าที่คอนะครับแล้วก็วิ่งหลบหนีไป
แต่ว่าวินจักรยานยนต์รับจ้างบริเวณนั้นเห็นเหตุการณ์ก็ช่วยกันตามจับกลุ่มตัวไว้ได้
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางซื่อให้มาดำเนินคดีนะครับ
ผู้บาดเจ็บพลเมืองดีก็พาส่งโรงพยาบาลนะครับ
เบื้องต้นก็พบว่าบาดแผลนี่ก็ลึกพอสมควรนะฮะแล้วก็ลึกถึงระดับชั้นไขมัน
จากการตรวจสอบในตัวผู้ก่อเหตุนะคะมีบัตรประชาชนถึงสองใบอะค่ะ
ใบแรกระบุชื่อนายอดิสัยอายุ สี่สิบแปด ปี ชาวจังหวัดนนทบุรี
อีกใบหนึ่งระบุชื่อนายวินัยหอมเนียมอายุ สี่สิบเอ็ด ปีชาวจังหวัดสุรินทร์
ผู้ก่อเหตุบอกว่าตัวเองชื่อว่าวินัยหอมเนียมนะคะมาอยู่กรุงเทพประมาณสามปีแล้ว
ปกติเป็นคนพกอาวุธมีดในช่วงก่อเหตุอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
บอกแค่ว่าตัวเองเป็นคนสุรินทร์กำลังจะไปอู่ที่นนทบุรีแล้วก็พูดคุยเหมือนคนปกติอะนะ
แต่เขาอ้างบอกว่าเนี่ยเขาเอามีดพันไว้กับผ้าขนหนูแล้วพาดเอาไว้ที่บ่า
แล้วเขาก็สะบัดผ้าขนหนูมีดก็เลยกระเด็นไปแทงคอชายชาวต่างชาติคนนี้
มันงงไหมล่ะเจ้าหน้าที่บอกไม่เชื่อ ชาวบ้านเขาบอกเห็นว่าวิ่งมาแทงเลย เออเจ้าหน้าที่บอกไม่เชื่อ
แล้วก็ให้การวกไปวนมาค่ะก็ต้องไปตรวจหาสารเสพติดนะคะ
เบื้องต้นที่ตัวเนี่ยไม่มีสารเสพติดอะไรนะแต่ก็ต้องไปตรวจเพิ่มเติมนะคะ ครับ